เราจะเปิดประเด็นการบุกรุกป่า

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งครับ

หลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่า
มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
แล้วก็มีการลักลอบตัดไม้ขนาดใหญ่
จนทำให้พื้นที่ป่านั้นเสียหายไปหลายจุดนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีการแอบอ้างเบื้องสูง

ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่อำเภอชาติการ

หลังมีชาวบ้านรายหนึ่งนำเอกสารร้องเรียน
ให้เข้าไปตรวจสอบภายในวัดเขากระดายม้า

ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำภาคน้อย

เกรงว่าพื้นที่ป่าที่พวกเขาหวงแหน
จะถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ
เพื่อให้เห็นสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น

ห่างจากที่ตั้งวัดประมาณ แปดร้อย เมตร
ตามที่ผู้ร้องเรียนได้แจ้งพิกัดมาก่อนหน้านี้
เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณยอดเขา

ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เซนติเมตร
ถูกตัดโค้นเสียหายกว่า ยี่สิบ ต้น

แล้วทำการเผาเพื่อทำลายหลักฐาน
ซึ่งบางจุดยังพบเห็นท่อนไม้ที่ผู้ลักลอบ
ยังไม่ได้ดำเนินการขนย้ายออกจากพื้นที่
คาดว่าน่าจะมีการลักลอบอีกหลายจุด

หรือที่เรียกว่าการกรานต้นไม้

โดยมีป้ายระบุว่าสร้างเพื่อถวาย
โดยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้คง
คือเขาก็พัฒนาว่าจะไม่ตัดเป็น

เพราะว่าจะมีการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่

ก็ใช้ระบบแบบที่กระจายพื้นที่ตัดไปเรื่อย
ไม่ให้โล่งเตียนจนเห็นได้ทางอากาศ
ก็ยังคงเห็นพื้นที่สีเขียวอยู่บ้าง
แต่ถ้าลงพื้นที่เดินดูเราจะเห็นชัดเจน

วัดเขากระดายม้าได้จดทะเบียนเป็นที่พักสงฆ
โครงการอนุลักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่า

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ต้องการให้พระสงฆ์ช่วยกันดูแลฟื้นฟูป่าไม้
และไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างถาวรขนาดใหญ่
แต่จากการสำรวจภายในวัดกลับพบว่า
มีการก่อสร้างเจดีคอนกรีตเสริมเหล็ก
และมีการก่อสร้างถนนคอนกรีตจากเชิงเขา
จนถึงยอดเขาระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
จริงแล้วพื้นที่จุดนี้ที่เป็นข้อพิพาทอยู่
ก็คือเป็นพื้นที่รุ่มน้ำ เอ หนึ่ง

ไม่สามารถจะสร้างสิ่งปลูกสร้าง
ที่ที่ถาวรได้
ซึ่งจากการเดินเอกสารต่างๆแล้ว ก็ยังโดนตีกลับมาซึ่ง

ก็ยังมีการก่อสร้างที่เป็นสิ่งวัตถุถาวร
เช่นคอนกรีตอะไรต่างๆ

ซึ่งความจริงแล้วทางสำนักพระราชวังยืนยันว่า

เพื่อหาผลประโยชน์จากประชาชนที่เลื่อมใสสัทธา

ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่

เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการอย่างเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้พื้นที่ป่าเกิดความเสียหาย

ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน